พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้เป็นนายรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาลเป็นสมัยที่สองนะครับ
แต่ว่าบทบาททางการเมืองในฐานะนักการเมืองแบบเต็มรูปแบบของพลเอกประยุทธ์
นับจากนี้ไปอาจจะถูกจับตามองมากขึ้นอีกหนึ่งบทบาทนะครับ
นั่นคือการเป็นผู้นำพักพลังประชารัฐ
เพื่อทำให้รัฐบาลที่ถูกระบุว่าเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำสามารถบริหารประเทศต่อไปได้อย่างตลอดรอดฝั่ง
เจาะประเด็นจากรายงานครับ อะไรที่ผมพูดไปอาจจะไม่เหมาะสมผมขอโทษ นะเราคงจะต้องปรับตัวเข้าหากันอีกเล็กน้อยนะสักระยะหนึ่งทุกคนรักชาติรักประชาชน ไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกครับ ผมไม่ชอบอยู่อย่างอะคือชอบพูดแล้วหัวเราะเยาะอะไรทำนองเนี้ยนะกิริยาใช้ไม่ได้ นั่งก็ไม่เรียบร้อย
กลายเป็นภาพที่เห็นจนชินตาในช่วงสองวันของการแถลงนโยบายรัฐบาล
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมชนทุกคำถามแจ้งทุกประเด็นที่ฝ่ายค้านตั้งข้อสงสัย
แม้จะมีความผิดพลาดเล็กน้อยจากการควบคุมอารมณ์และการทำความเข้าใจกับขั้นตอนในสภา
แต่ในฐานะน้องใหม่ก็เห็นแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ทำการบ้านและเตรียมความพร้อมรับมือฝ่ายค้านมาเป็นอย่างดี
โดยประธานวิปรัฐบาลก็ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์จะให้ความสำคัญกับการประชุมรัฐสภา
หากมีกระทู้สำคัญของสสก็พร้อมที่จะเดินทางมาตอบคำถามด้วยตัวเอง
นอกจากงานใหม่ในหมวกใบเก่าของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ยังมีหมวกอีกใบในฐานะผู้นำพรรคพลังประชารัฐ
โดยก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเปิดตัวให้กำลังใจสสที่จังหวัดนครราชสีมาพร้อมยืนยันว่าได้ลงชื่อสมัครสมาชิกแล้ว
ทุกสายตาจึงกลับมาจับจ้องที่พลเอกประยุทธ์ที่ใกล้ถึงเวลาเปิดตัวในฐานะผู้นำของพรรคอย่างเป็นทางการ
โดยมีรายงานว่าการปรับโครงสร้างครั้งนี้ ชื่อของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรอาจเข้ามาเป็นหัวหน้าหรือที่ปรึกษาพรรคเพื่อรวมศูนย์อำนาจสร้างความสามัคคีภายใน
ท่ามกลางสถานการณ์รัฐบาลเสียงปิ่มน้ำ
โดยประการด่านแรกที่ต้องเผชิญคือการตอบกระทู้ถามสดของสส.
ก่อนรับมือศึกใหญ่ในอีกสองเดือนข้างหน้า
กับการอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
การกลับเข้าสู่สภาอีกครั้งจากนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่า
หมวกใบใหม่ในฐานะผู้นำพรรคแกนนำ
จะสามารถควบคุมเสียงฝ่ายรัฐบาลให้เป็นปึกแผ่นไปได้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน